แน่นอนนะฮะจากเรื่องของการที่น้ำเนี่ยมันไหลเข้าไปเต็มความจุของเขื่อนป่าศักดิ์ชลสิทธิ์

ทำให้ต้องเร่งระบายน้ำแล้วก็ไปส่งผลกระทบในพื้นที่ท้ายเขื่อนเพิ่มเติม
ดูหน่อยว่าการบริหารจัดการน้ำเป็นอย่างไรและผลกระทบที่เกิดขึ้นตามมาจะเป็นอย่างไร
เรื่องนี้ทางด้านของนายอภิรักษ์ศรีกุลวงครับท่านภูมิในการโครงการส่งน้ำ
และบำรุงรักษาป่าศักดิ์ชนลสิทธิ์บอกว่าสถานการณ์น้ำที่เขื่อนป่าศักดิ์ชลสิทธิ์เนี่ย
ปริมาณน้ำในเขื่อนตอนนี้มันอยู่ที่เก้าร้อยห้าสิบสามล้านลูกบาทเมตร
คิดเป็นร้อยละเก้าสิบเก้าจุดสองเจ็ดของความจุนะฮะ
คือมันรับได้จริงแล้วเนี่ยเก้าร้อยหกสิบล้านลูกบาทเมตรนะฮะ
แล้วก็มันยังมีมวลน้ำเหนือไหลเข้ามาอีกในเขื่อนอีกสองร้อยเก้าล้านลูกบาทเมตรต่อวัน
แน่นอนครับเขื่อนป่าศักดิ์ชนลสิทธิ์ต้องเปิดประตูระบายน้ำทั้งห้าบาน
เพื่อปรับเพิ่มในการระบายน้ำลงท้ายเขื่อนเฉลี่ยห้าสิบล้านลูกบาทเมตร
ปัจจุบันน้ำเหนือไหลเข้ามาเติมไหลเข้ามาเติมอย่างต่อเนื่อง
นะแล้วเขื่อนเองก็ต้องเร่งระบายน้ำออกจากเขื่อนอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกัน
ค่ะ มันก็จะไปส่งผลกระทบพื้นที่ริมแม่น้ำป่าศักดิ์ตั้งแต่ท้ายเขื่อน
ไปถึงเขื่อนพระรามหกในชุมชนนอกคันกั้นน้ำ
บริเวณวัดสตืออำเภอท่ามเรือจังหวัดพระนครศรีอายุทยา
ตอนนี้ผลกระทบมันเกิดขึ้นแล้วตั้งแต่เมื่อวานน้ำเพิ่มสูงขึ้น
เยอะเหมือนกันสองเมตรถึงสองเมตรครึ่งทีเดียว ใช่ค่ะ
ทีนี้นอกจากนั้นเนี่ยที่สระบุรีอย่างที่บอกค่ะว่าเป็นหนึ่งในแปดจังหวัดที่มีการประกาศเตือน
เป็นจังหวัดที่ได้รับผลกระทบจากการระบายน้ำจากเขื่อนป่าศักดิ์ชนลสิทธิ
เมื่อเช้านี้เนี่ยนะคะชาวบ้านที่ชุมชนเริงรางหมู่สี่
ที่อำเภอเสาให้เนี่ยชาวบ้านตรงนั้นเนี่ยอยู่กันสามสิบกว่าหลังคาเรือน
ดูสิคุณผู้ชมขนย้ายข้าวของออกจากบ้าน
ต้องเอาไปฝากไว้บ้านญาติก่อนเพราะว่าเมื่อคืนเนี่ยนะ
น้ำขึ้นสูงเกือบสองเมตรอะแล้วบ้านเรือนของชาวบ้านเนี่ย
ก็ถูกน้ำท่วมนะคะโดยเราไปคุยกับคุณตาทวีอยู่พงศ์
คุณตาน่ะเล่าให้ฟังบอกว่าโอ๊ยเนี่ยไม่ได้นอนกันทั้งคืนเลย
เพราะว่าเมื่อคืนนี้นะต้องรีบขนข้าวขนของ
ขนเครื่องใช้ต่างหนีน้ำแข่งกับน้ำที่สูงตลอดทั้งคืนเลยค่ะ
คุณตาเนี่ยเอาของไปฝากไว้ที่บ้านลูกชายคุณตาบอกว่าบ้านลูกชายน่ะ
ที่ตรงนั้นมันสูงหน่อยแล้วก็ตอนนี้เนี่ยนะ
ในบ้านเนี่ยน้ำมันเข้ามาโดนน้ำท่วมสูงกว่าหนึ่งเมตร
เดือดร้อนมากจะทำกับข้าวจะทำอาหาร
ทำไม่ได้แล้วนะคะห้องครัวก็โดนน้ำท่วมไปหมดเลย
เตากงเตาแก๊สเนี่ยแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ย
ไปหาซื้อข้าวก็ยังหาซื้อไม่ได้ด้วย
ฟังคุณตาหน่อยค่ะ พอแล้วพอแล้วล่ะครับ
ครับแล้วตอนนี้ขนของออกหมดแล้วใช่ไหมครับ
ก็เรียกว่าช่วยกัน ต่างคนต่างช่วยกัน
แล้วคนไม่อยู่ไหนครับลุง บ้านนู้นบ้านลูกชายบ้านหลังสูงอะ แล้ว

หลังจากที่เขื่อนป่าศักดิ์ชนลสิทธิ์ต้องระบายน้ำออก
ลูกบาทเมตรต่อวินาทีแล้วผลกระทบมันก็จะไปเกิด
ล่าสุดเปลี่ยนธงเป็นสีแดงเป็นที่เรียบร้อยอย่างที่เห็นเนี่ยปักเอาไว้ตรงกลางเขื่อนแบบนี้ครับนะฮะ ต้องเตรียมพร้อมรับมือเลยแจ้งเตือนประชาชนตอนนี้ระดับน้ำวิกฤตแล้วนะครับ
ริมแม่น้ำป่าศักดิ์ท้ายเขื่อนพระรามหกลงไปถึงเขตอำเภอพระนครศรีอยุธยาที่อยู่ติดกับริมแม่น้ำป่าสักด้วย
โดยเฉพาะชุมชนวัดสตือถูกน้ำล้นตลิ่งแล้วตอนนี้ไหลเข้าไปท่วมแล้วนี่ประชาชนอยู่ไม่ได้แล้วครับชั้นหนึ่ง
ชั้นกับครอบครัวหน่อยเถอะหน่วยกู้ภัยรวมใจอยุธยาจุดท่ามเรือก็ต้องเข้าไปช่วยเนี่ยฮะขนย้ายข้าวของมันพังหมดแล้วครับนะฮะนายสมชายแววสุวรรณอายุเจ็ดสิบเอ็ดปีก็เป็นสามีนะฮะก็ไปช่วยแหละครับแล้วจริงๆแล้วสามีเขาเป็นผู้ป่วยติดเตียงนอนอยู่ชั้นล่างนะฮะก็จะให้กู้ภัยช่วยอุ้มขึ้นค่ะ
จะไปยกไหวยกไม่ได้กันหรอกนะฮะผู้หญิงยกผู้ชายยังไงทีนี้ก็เลยต้อง
เอาจากใต้ถุนบ้านขึ้นไปนะฮะกลัวจะหนีน้ำไม่ทันในวันนี้ก็เลย
ยกกันขึ้นไปอยู่ด้านบนของบ้านก่อน ขณะที่บริเวณตลาดเก่านั้นเทศบาลท่า
เรือก็ถูกกระแสน้ำจากแม่น้ำป่าศักดิ์ไหลไปท่วมแล้วนะฮะตรงถนนเลียบแม่น้ำป่าศัก
ซึ่งก็เป็นผลมาจากการระบายน้ำลงท้ายเขื่อนพระรามหกนี่ตลาดโดนท่วมไปแล้ว
โดยระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็วครับแล้วก็ไหลย้อนกลับเข้าไปตามท่อ
ระบายน้ำของเทศบาลแต่พอลงท่อปุ๊บมันก็ระบายต่อไม่ได้มันก็ล้นและเอ่อออกไปนอกท่อ
ไหลท่วมถนนท่วมตลาดเข้าไปตอนนี้อย่างที่เห็น ยี่สิบถึงสามสิบ เซนแล้ว
แล้วมันยังเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องเพราะเขื่อนก็ยังคงต้องเร่งระบายน้ำออก
ท้ายเขื่อนอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกัน ใช่ค่ะนี่แหละจังหวัดท้ายเขื่อนก็เลยต้องเฝ้าระวังนะคะ
สถานการณ์น้ำทีนี้เดี๋ยวพาไปดูต่อที่อ่างทองค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ที่อ่างทองเนี่ยคือชาวบ้านเขาบอกว่าอยู่ที่บ้านไม่ได้แล้วน้ำมันมาต้องอบพยพคน
อพยพของอบพยพสัตว์เลี้ยงมาอยู่ที่อำเภอค่ะเนี่ยเห็นไหมหอบผ้าหอบผ่อนหอบที่นอน
มามาปูนอนกันที่ชั้นล่างของที่ว่าการอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทองนะคะ
ซึ่งมากันเนี่ยสี่ชีวิต สี่ชีวิตที่ คนแล้วยังมีน้องหมาอีกสี่ตัวแมวอีกสามตัว
รวมแล้วทั้งหมดค่ะสิบเอ็ดชีวิตทั้งคนทั้งสัตว์เนี่ยนะคะ
ซึ่งเดิมทีเขาเช่าห้องพักอยู่ที่พื้นที่หมู่หกตำบลบางปรากฏ
แต่ว่าห้องพักก็โดนน้ำท่วมน้ำมันทะลักเข้ามาในพื้นที่ค่ะ
ก็เก็บข้าวของได้บางส่วนจะไปหาห้องเช่าที่อื่นที่มัน พ้นน้ำ
แล้วก็ไม่โดนน้ำท่วมเนี่ยก็ยังหาไม่ได้เคว้งอยู่ไม่รู้จะทำยังไง
ก็เลยมาอาศัยนอนที่ที่ว่าการอำเภอป่าโมกนะคะ
ก็ไปคุยกับนางสายนพศรีคุณคุณคุณป้าสายเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่า
เมื่อวานเนี่ยนะน้ำจากเจ้าพญาเนี่ยไหลทะลักเข้าท่วมพื้นที่ที่ตำบลบางปรากฏ
ตัวของคุณป้าแล้วก็ครอบครัวก็ช่วยกันเก็บข้าวของแล้วก็หนีน้ำมา
มานอนที่อำเภอก่อนเพราะว่าเอาจริงนะป้ายังไม่รู้ว่าป้าจะไปนอนที่ไหน
อยากจะเช่าหาที่อยู่เหมือนกันเพราะว่าอยู่กันหลายคน
ยังมีทั้งหมาทั้งแมวอีกนะคะส่วน นางสาวไอราดาถนอมวงอายุสิบแปดปี
เธอก็บอกนะบอกว่าตอนที่น้ำไหลทะลักขึ้นมานะช่วยกันเก็บของเอาไว้ที่สูง
แต่ว่าน้ำมันเพิ่มสูงขึ้นต่อเนื่องแล้วก็เพิ่มสูงเร็วด้วย
ก็เลยเก็บข้าวของออกมาได้บางส่วนแต่หลายอย่างเนี่ยมันก็จมหายไปกับน้ำเหมือนกัน
เดี๋ยวไปฟังเสียงน้องไอราดาแล้วก็คุณป้านะคะ
ทีนี้สถานการณ์น้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาตอนนี้ตรวจสอบไปก็ยังไหลเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง
คุณผู้ชมหลายร้อยครอบครัวในหมู่หนึ่งหมู่สองหมู่สามหมู่ห้าของ
ตำบลโผงเพงอำเภอป่าโมกเนี่ยก็โดนผลกระทบไป
ส่วนน้ำที่บริเวณหน้าสารกลางจังหวัดอ่างทอง
เพิ่มสูงขึ้นมาอยู่ที่เก้าเมตรกว่าแล้ว

เหลือไม่ถึงเมตรแล้วก็จะล้นกำแพงกั้นเข้าไป
ปริมาณน้ำไหลผ่านอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับ
ทีนี้จากอ่างทองค่ะเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูที่ปฐุมธานีหน่อยนะคะ
เมื่อคืนฝนตกหนักตลอดทั้งคืนมาจนถึงเช้ามืดเลยนะ
ปริมาณน้ำถือว่ามากกว่าทุกวันค่ะ
น้ำก็เลยเอ่อท้นท่วมบ้านเรือนของประชาชน
ที่อยู่ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพญานะคะ
ที่ตำบลบางโพเหนือแล้วก็ตำบลกระแชงอำเภอสามโคก
ส่วนใหญ่น้ำก็จะท่วมขังในพื้นที่ต่ำ

ขนข้าวของเก็บขึ้นที่สูงเอาไว้
บ้านชาวบ้านอยู่ในสภาพแบบนี้นะคะ

ขยบมานนทบุรีนะคะ
ที่นนทบุรีเนี่ยเทศบาลนครนนทบุรีนี่
ก็เอาอุปกรณ์พวกไม้กระดานถุงบรรจุทรายถังน้ำมันขนาดสองร้อยลิตร
เร่งสร้างสะพานไม้ชั่วคราวให้กับชาวบ้านในชุมชนตลาดขวัญ
ตรงนั้นเขาอยู่กันหกสิบกว่าหลังคาเรือน
เพราะว่าน้ำมันก็เอ่อล้นเข้ามานะคะ

เอารถไปจอดไว้บนที่สูงเพื่อรับมือกับสถานการณ์น้ำแล้ว
แต่ว่าช่วงเช้าระดับน้ำลดลงจนแห้งสนิทแล้วนะคะ
ตอนนี้สถานการณ์ที่นักข่าวของเราตรวจสอบ
สามารถเดินทางใช้ชีวิตตามปกติได้แล้ว
แล้วเดี๋ยวตอนบ่ายเนี่ยทางนายกพร้อมกับคณะเนี่ยนะคะ
จะเดินทางมาเยี่ยมชาวชุมชนตลาดขวัญ
ชาวบ้านเนี่ยเขาบอกว่าอยากให้นายกช่วยเหลือในหลายเรื่องเลย
โดยเฉพาะเรื่องของขยะที่ลอยมาตามแม่น้ำเจ้าพระยา

กำหนดการที่นายกจะลงพื้นที่ไปตรวจเยี่ยม
ไปติดตามสถานการณ์น้ำที่จังหวัดนนทบุรี

นายกพร้อมคณะจะเดินทางขึ้นเรือ
จากสารท่าเรือเทศบาลนครปักเกร็ด
ตรวจเยี่ยมแล้วก็ติดตามสถานการณ์น้ำ
แล้วก็การก่อสร้างแนวกำแพงป้องกันน้ำท่วม
รอบเกาะเกร็ดนะคะที่อำเภอปากเกร็ด
แล้วก็จะมุ่งหน้าไปที่ท่าน้ำตลาดขวัญ

ระยะทางประมาณสิบสองกิโลกว่า

นายกและคณะก็จะไปเยี่ยมชุมชนตลาดขวัญ

คันกั้นน้ำจำนวนหกสิบหลังคาเรือน
อันนี้ก็เป็นกำหนดภารกิจของนายกรัฐมนตรีช่วงบ่ายวันนี้
นะคะ ก็ต้องติดตามกันต่อนะฮะทีนี้